ต่อไปก็อยากจะเตือนภัยเหมือนกันบางคนบอกว่าของอะไรเล็กน้อยแต่บางทีมันอาจจะมีคุณค่าแล้วมีมูลค่าทางจิตใจนะคุณผู้ชมบางทีเราเผลอวางทิ้งไว้
อ้าวเฮ้ยหายไปไหนอะทีนี้
ไปดูกันนะคะคุณผู้ชมภาพที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะอยู่ภายในร้านขายไก่ทอดนะคะ
ก็ตั้งอยู่ภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในเมืองขอนแก่นนะคะแล้วคุณผู้ชมดูภาพก็จะเห็นนี่ลูกศรเขียวๆก็คือเด็กหญิง